ครับรองได้พรพันธ์เลือกมาต้องใช้อัชราพรครับตีอัด
จีนยังเก็บมาได้ครับ ช็อตแก้ไขแล้วยิงโด่งนะครับ
ซื้อเวลาเพื่อให้บล็อกแต่ว่าบอลเร็วมาล้นครับ
โอกาสอีกครั้งหนึ่งพรพันธ์ เลือกตีลูกนี้
พิมพิชยายังอยู่ครับ ซื้อบล็อกมาเกี่ยวได้ครับ
พรพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับพิมพิชยาโอ้โหเหนียวจริงๆครับจีน
ฉลับบล็อกมาทีมไทยก็ทำได้ดี เล่นบอลสองยังล้นมาครับ
สวยงามจริงโอ้โหสองจังหวะซ้อนของพรพันธ์เกิดปราดครับ
เอาจนได้ครับ โอ้โห
ลูกนี้นี่คือจีนไม่คาดคิดอยู่แล้วนะครับ